ตัวเลขเป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนในยุคนี้

ชีวิตก็เริ่มเกี่ยวข้องกับตัวเลขนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขวันเกิดตัวเลขเวลาเกิด
เลขประจำตัวประชาชนหรือจะเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารอบตัวของเราเต็มไปด้วยตัวเลขมากมาย
ทางด้านหมอไก่พพาธินีเจ้าของคอลัมน์ดวงรายวัน

ก็ได้รวบรวมเลขมงคลทั้งเจ็ดวัน
เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมดวงต้อนรับปีชั่ว

เลขนำโชคของคุณจะมีสองตัว
ก็คือเป็นเลขหนึ่งแล้วก็เลขหก

เลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็จะมีสองกับห้า

เลขเสริมดวงของคุณก็จะมีสามแล้วก็แปด
คนที่เกิดวันพุธเนี่ยเรียกว่าจะมีสามตัวนะคะ
เลขนำโชคเนี่ยก็จะมีสี่มีหกแล้วก็จะมีแปด

เลขนำโชคจะมีเลขห้าเลขสองแล้วก็เลขเก้า

ก็จะมีเลขหกเลขสามแล้วก็เลขสี่นะคะ

เลขนำโชคของคุณก็จะมีสามตัวนะคะ
มีเจ็ดมีหนึ่งแล้วก็มีหกค่ะ
เลขนำโชคประจำวันที่หมอไก่พอพาทินีคัดสรรมาให้นั้น
คุณผู้ชมสามารถนำตัวเลขไปปรับใช้
เพื่อเสริมสิริมงคลในชีวิตประจำวันกันได้
ยกตัวอย่างเช่นการเลือกทะเบียนรถ

พื่อเสริมดวงเรื่องโชคลาภและเงินทอง

แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับการคำนวณตัวเลขนำโชค

ที่ต้องได้ผลรวมที่ดีด้วยเหมือนกันค่ะ

ขอให้มีเลขหกอยู่ในเบอร์เบอร์อ่า
เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขทะเบียนรถ
มีตัวเลขอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะเสริมดวงนะคะ
ก็มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขตัวนั้นที่มันคู่กัน

เช่นเลขหกกับเลขสี่เขาเรียกว่าเป็นเลขคู่มิตร
หมายถึงว่ามีมิตรสหายคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอยู่แล้ว
ส่วนเลขเด่นงวดนี้ที่หมอไก่คำนวณด้วยวิธีทางโหราศาสตร์
ออกมาเป็นตารางเลขเด่นได้แก่ตัวเลขดังต่อไปนี้
เลขที่เด่นนะคะในงวดสุดท้ายของปีนะคะ
ก็จะมี สอง สี่ เจ็ด แล้วก็หนึ่ง แปดนะคะ
แต่ว่าเลขที่เด่นมากที่สุดเลยนะคะ
ก็คือเลขเจ็ดกับเลขสองเนี่ยคือดีมาก
ทิศนำโชคนะคะก็คือทิศเหนือและก็ทิศตะวันออกค่ะ
ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราจะไปเสี่ยงโชค
ให้เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือ

สำหรับวิธีเสริมดวงด้านโชคลาภโดยเฉพาะ
หมอไก่แนะนำทำบุญด้วยน้ำ
เพราะน้ำในทางโหรศาสตร์หมายถึงโชคลาบเงินทอง

การถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัด
รวมถึงการบริจาคทรัพย์ให้ผู้ยากไร้

จะทำให้มีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือ
จริงแล้วเนี่ยการเสริมดวงนะคะมันขึ้นอยู่กับเจตนาของเรา

เราทำบุญแบบว่าเราตั้งใจ
เราจะได้โชคลาภแบบตั้งใจก็คือเราต้องทำงาน

เช่นสมมติว่าเวลาที่เราจะบริจาคเงิน
เราใส่ในตู้เลยเราไม่ต้องนับ

เราก็จะได้โชคลาภแบบไม่ได้ตั้งใจ
แล้วก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์มันหมายถึงเรื่องของโชคลาภ

หรือว่าเป็นการถวายปัจจัยค่าน้ำก็ดีนะคะ
อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการบริจาคทรัพย์ให้กับผู้ยากไร้
เพราะว่าการบริจาคทรัพย์ให้กับผู้ยากไร้

เราก็จะได้สิ่งนั้นเป็นการตอบแทน